ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะบันเทิงไทยรัฐตอนเช้าบรรยากาศแบบนี้วันนี้วันพระใหญ่ค่ะก็อยู่กับดิฉันนะคะอเจ้าแจ๊กกะรีนแล้วก็แย้มค่ะค่าธาตุดิฉันเองแกเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยไม่ยอมพูดยอมจาช่วยค่าทำมาหากินหน่อยสิพูดได้หรือเจ้าคะ
ดนะข้าจะเอาคนมาโบยเจ้าแล้วนะ พูดเดี๋ยวนี้ช่วยข้าทำงานหน่อย

สวัสดีแฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนค่ะ

นายวันนี้มีอะไรจะเมาส์เล่าไปสิ

เรามาพูดถึงข่าวบันเทิงของเราดีกว่าค่ะ

ขอประเดิมเป็นที่แรกเลยละกันนะคะ

เราก็เลยต้องเอามาบอกเล่าเก้าสิบกันแล้วค่ะ

ลือสนั่นสั่นใจแฟนคลับว่า

ใช่เมื่อคืนอ่านอยู่ในบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ใช่ไหมคะ

เป็นภาพให้เดาให้ทายกัน จริงเนี่ยค่ะคือมันมีข่าวลือ

ในไทยรัฐออนไลน์นะคะก็มีอักษรย่อเข้ามานะคะ
ว่าเป็นนางเอกนะคะ

พระเอก เสียงเล็กแบบนี้ค่ะ

สีลิต้าก็ได้นะคะลิต้าก็ได้
แต่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอ่านเข้าไป
ในคอมเมนต์นะคะปรากฏว่านะคะ

ซึ่งหลายคอมเมนต์นะคะก็ชวนสงสัยเหลือเกิน
คนก็บอกว่าสาเหตุที่เลิกกันเพราะว่าพักหลังเนี่ยนะคะ

ฝ่ายหญิงเริ่มตามฝ่ายชายฝ่าย

ซึ่งนะคะหลายคนก็บอกนอดอยเราดูมาตั้งแต่แรกแล้วว่า
โอ้โหแล้วก็ทำให้ข่าวกระพือหนักมากเลยค่ะ
ซึ่งนะคะเราก็ไปตามสืบดูนะคะปรากฏว่ามันก็มีข้อมูลนะคะ

คือปกติเนี่ยเวลาวันวาเลนไทน์นะ คู่ของ ณเดชน์ญา ญ่าใช่พี่แจ๊ค จะมีเซอร์พรงเซอร์ไพรส์ไปทาน ข้าวกันไม่สองครอบครัวก็ไปกันสองคนเป็น ประจำอยู่แล้วแต่ปีนี้เงียบกริบ ก็อาจใช่จำได้ ไหมปีที่แล้ว อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะ ใช่ก็อาจจะมีภาพใน ไอ จี

บอกว่านักข่าวก็ถามนะคะว่าสถานภาพเป็นอย่างไร
เธอก็บอกว่าไม่ได้เจอทำงานทุกวัน
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ประเทศไทยค่ะ

ตอนนี้แม่แก้วลงรูปณเดชน์ไม่แท็กยายาเลย

ต้องไปถามพี่ณเดชน์แล้วก็คุณแม่แก้วอีกทีนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เลิกกันแบบไม่จิ้นแล้วนะคะ
ซึ่งน้องยายาบอกว่าก็คือไม่ได้อ่านค่ะนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานตลอดค่ะ

น้องยายาก็ตอบแปลกอีกนะคะบอกว่า
จริงแล้วก็เจอนะคะเพราะเดี๋ยวมีละครด้วยกัน
เธอมีความเป็นมืออาชีพพอที่จะเจอกันได้นะคะ
แต่ก็ยังใช้คำว่ากัลยานมิตรที่ดีนั่นเอง
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่แบบสะเทือนใจจริงนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะนะคะเราก็ไปเจอคุณคิมเบอร์รี่เพื่อนซี

คิมเนี่ยเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์เลยดีกว่านะคะว่า
เพื่อนเขายายากับณเดชน์เนี่ยเขาเลิกจิ้นกันจริงหรือเปล่า

ต้องไปถามเพื่อนเพื่อนเอาเองค่ะ จริงได้ถามยาย่าไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะเรื่องไม่ได้ไม่ได้ถาม ไม่มีค่ะ จริงๆคู่เขามีข่าวเยอะแอบเป็นห่วงไหม ไม่ค่ะเอาตัวเองให้รอดก่อน
ค่ะนะคะก็คิมเบอรี่ก็ตอบตอบเป๊ะนะคะว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน
เพราะก็มีข่าวลือว่าเขาก็ทะเลาะกันเลิกกันเหมือนกัน
ว่าจากที่อ่านคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็
เดาไปถึงหมากคิมเยอะเหมือนกันเยอะพอกับคู่ณเดชน์ยายา
แต่ว่าคู่ณเดชน์ยายาเนี่ยมันเหมือนจะมีกลิ่นตุมากกว่า
นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะอยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามดูบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ฟังหูไว้หูก่อนนะเพคะนะคะนะเจ้าค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วนะคะอเจ้าก็ตกใจเหมือนกัน
ก็ส่วนหนึ่งเป็นแฟนคลับณเดชนยายาแล้วก็ติดตามมาสัมภาษณ์ตลอด
คือคู่นี้ถึงแม้จะไม่ใช่คำว่าแฟนแต่หลายคนก็มโนและจินตนาการ
แล้วก็อยากให้เป็นแฟนไปแล้วแล้วที่สำคัญเวลาเขาทำงานร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นละครพรีเซนเตอร์หรือหลายอย่างนะคะ
ก็ทำให้แบบว่าคือมันเข้าคู่เข้าขากันน่ารัก
เข้ากันไปหมดรวมไปถึงทั้งสองครอบครัวดูสนิทสนมกันมากด้วย

แต่ว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการในช่วงนี้กันเลย
เอาจริงพี่แจ๊คเขาเข้าวงการมาเนี่ยก็หลายปีนะ

ผิดที่ข้าพเจ้าและแฟนคลับทั้งหลายนี่แหละค่ะ
คิดแล้วก็เชียร์ให้เขาเป็นแฟนกันนะคะ

ยังไงถ้าสมมุติสมมุติสมมุติมีปัญหากันจริง

แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักเชีย
แล้วก็รอดูละครแล้วก็ภาพยนตร์นาคีสองของเธอด้วยละกันนะคะ